ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

นิก ร้อง คุณ
ร้อง ได้ครับ

ขอบคุณค่ะ

ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ

โล่งยิ่งกว่าสอบเตรียมทหารสอบอะไร

อยู่อย่างนี้นะคะเครียดโล่งเครียดโล่งเครียดโล่งจนกว่าจะแบบว่าถึงจุด

เพลงนี้ก็คือรักหนีที่เซเว่น

ปล่อยเพลงรักจริงให้ติงนังนะครับ

จนคุณเจนพบจบกระบวนวันนะครับ
ก็ได้แต่งเพลงรักหนีที่เซเว่น

ก็เรียกว่าเป็นการดังต่อเนื่องอีกเพลง

เอาละคุณนิกคุณได้ผ่านเพลงที่หนึ่ง

ตอนนี้มาถึงเพลงที่สองกันล่ะ

พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาครับ
เห็นสายตาแพรวเป็นอย่างไรหรือคุณ
เพลงนี้นี่คือได้เวลาไปไหนมาไหนได้ยินบ่อยมาก

เคยไปร้องกงร้องเกะบ้างไหมคะเพลงนี้

มีปัญหาหนักใจกับเพลงเมื่อกี้นี้ไหม

ก็อย่างที่บอกเพราะว่าเราฟังแบบที่ทั้งเป็นต้นฉบับทั้งที่เป็นแบบ
Featuring กันมาแบบร้องกันในวงเล่าวง เอาต้นฉบับ

ถ้าไม่มั่นใจใช้เลยไม่ต้องรอไปถึงเพลงที่สี่ที่ห้าที่หกอะไรใช้เลย
เดี๋ยวฮะก่อนจะเล่นนี่คุณเข้าขั้นสภาวะตื่นเต้นมากใช่ไหมคะ
เพราะว่าตอนที่คุณขึ้นมาตอนแรกคุณสนุกสนานมากเลย

ใจมันจดใจจดใจจ่ออยู่กับการร้องเพลงใช่ไหม
เวลาคุณขายกระเป๋าคุณมีเทคนิคไหม
แบบว่าเวลาเรียกลูกค้าเรียกลูกค้าลองเรียกลูกค้า
สมมุติว่าคุณจะเรียกคุณทิพย์ให้ซื้อกระเป๋าลองนิดนึง

เป๋าเปล่า โอ้โห แล้วใครจะซื้อคุณเนี่ย ถามว่าอะไรนะ
เป๋าเปล่า เปล่า

ควายไหมพี่ควายไหมเหมือนเรียกรถ ขึ้นรถสองแถวอะ
ใช่เคยเจอควายไหมพี่ควายไหมพี่เลยบอกว่าไม่กูไม่

หลังจากฟังไปแล้วนะครับอินโทรเพลงที่๒

จะเล่นหรือจะหยุดครับ
ไหม
ดูทางคุณแม่คุณแม่บอกว่า

เล่นครับแน่นอน

ตัวช่วยครับจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ นะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้

เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลง มาครับ ขอให้โชคดีค่ะ หมด ความหวั
นั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กินนั่งรินกินแต่เหล้าขาวกับแกล้
อย่างดีขัวกุจีกับน้ำตาเรา
ฉลองความเศร้าเมาเหล้าข้างหัวบ้านงาน อก
ชอกช้ำน้ำตามดแดง
มืออื่นคำแพง
แก้มแดงสิเข้าพาขวัญ
กับลูกเศรษฐี ดีกรีหนุ่มธนาคาร
เครื่องไฟในงานดังปานว่าฟ้าผ่าหัว
โอ้โหโอ้โหคิงคอง

เอามาดูกันนะครับว่าคุณนิก
จะผ่านเพลงที่สองนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
และเก็บหนึ่งหมื่นบาทเอาไปให้คุณแม่ได้หรือไม่เช่นกัน

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณนิกร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
และสำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท